รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออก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
เอาละครับหนึ่งชั่วโมงจากนี้ไปนะครับจะเป็นหนึ่งชั่วโมงความเชื่อนะครับ
มูเตรูไม่เข้าใครออกใครครับ
นี่นี่ให้คุณเลือกสองอย่าง

วยจากแบบว่าถูกหวยทุกงวดมีคนมาคอยกระซิบให้ถูกหวย
กับอีกอันหนึ่ง ทำงานให้เหนื่อยแล้วก็รวยรวยรวยรวย

เอ่อผมเลือกให้ทำงานให้ลุยๆนะ

เอาอย่างนี้แขกรับเชิญคนนี้ เรารับรองว่าคนไทยกว่าครึ่งประเทศต้องรู้จักเขา ครับ เห็นนางบอกว่าวันดีคืนดีนางนอนหลับไป
ฝันว่ามีพระสังกระจายเนี่ยมาบอกว่า อยากได้อะไร นางบอกว่าอยากรวย

มหาศาลแล้วคุณเชื่อไหมในระหว่างที่นางยังจนอยู่
ทุกงวดจะมีคนมาคอยกระซิบหูนาง

ตัวนี้สิตัวนี้สิ ปรากฏว่าทุกถ้าย้อนกลับไปยี่สิบสามสิบปีที่แล้วนะ

งวดหนึ่งจนวันหนึ่งนางบอกคนที่มากระซิบบอกว่า
หยุด นางไม่ต้องการรวยจากการพนัน
เพราะว่านางต้องการที่จะทำมาหากินให้รวย

ได้กลับไปคนละแสนคนละล้านทุกคน เอาละครับถ้าอย่างนั้น
เราจะไปฟังจากปากของเธอกันเลยนะครับว่าจริงอย่างที่คุณมดดำพูดหรือเปล่านะครับพบกับเธอเลยนะครับเจเล้งครับ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ สวัสดีครับผม มีชายหนุ่มรูปหล่อมารับนะ ตายแล้ว นี่ไม่เคยดูแลใครเท่านี้มาก่อนเลยนะ
เห็นไหมมีแต่ ลูกชายเห็นว่าเมื่อกี้จะประหลาะขอลูกสาวจริง
ผมรบกวนถามอย่างนี้คุณมดดำกับ เจ๊เล้งเนี่ยรู้จักกันมานานแล้วใช่ไหม
มดดำรู้จักตั้งแต่อายุน่าจะสิบหรือสิบสองขวบประมาณไม่เกิน
สมัย ก่อนชอบไป ล่ำร้องยืนกระโดดกระทืบเท้าบอกจะเอาของเอาของอยู่ที่ร้านเจ เล็ก แค่รุ่นพ่อ โอ้ย
ถ้าไม่ได้นี่ต่อรองกับย่าเลย ถ้าเผื่อไม่ได้อย่างที่ต้องการจะไปเดี๋ยวนี้เลย ฮะ
ออกจากบ้าน ออกจากร้านเจ๊เล้งเลยออกจากร้านเจ๊เล้ง อย่างเงี้ย
แล้วก็บอกกับย่าจะเอาแค่ซื้อไอ้เนี่ยห้าร้อยบาทเอง แต่มาถึงร้านเจ๊เล้งเอาเป็นหมื่น
แล้วย่าก็ต้องจ่ายตังค์ให้ ย่าจะมดดำย่าไม่ได้คิดจะมาซื้อเยอะขนาดนี้
มดดาม เอาอันนี้ก็พอนะลูกนะย่าน่ารักมาก
คือหลอกหลอกย่าไปอะ ให้ย่าไปซื้อถูกๆแล้วก็ไปเอาแพ
ใช่ บอกเอาหนึ่งก็เอาสี่ อ๋อหนึ่งแล้วไปเอาสี่ขออนุญาตเรียกป้าเล้งแล้วกันนะฮะ
ป้าเล้งยอมมาออกรายการ เพราะว่าจากเรื่องคุยกันเล่นเล่น
ใช่ ไม่ได้ ตั้งใจครับ เป็นเรื่องราวของความฝันนะฮะ
แต่มันเป็นเรื่องราวของผิวอะเนาะ ผิวแต่วันนี้อยากจะลงลึกหน่อย
วันนี้น่าจะเป็นแขกรับเชิญคนแรกแล้วก็คนเดียวกราบพระกราบไหมคะ

ให้ไปลงของลงของอัคระเลี้ยงกุมารทองอะไรอย่างนี้เอาบ้างไหมฮะ
ไม่ เป็นคนไม่เชื่อเรื่องเรื่องเข้าทรง เรื่องเอ่อไหว้เจ้าไม่ไหว้
เพราะว่าไหว้ตามบรรพบุรุษที่ทำคือบรรพบุรุษทำอะไรเราก็ทำตามนั้น
แต่ถามว่างมงายไหมไม่ได้งมงายก็ไหว้ตามเทศกาลที่เขามี

คือทำอะไรคนอื่นเขาทำไปก็ทำไปอย่าไปแหกกฎเขา

เจ๊เล้งพูดอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง อันนี้ติดตามความเชื่อก่อนนะฮะ อืม
หรือขายของอะไรเนี่ยหยิบของสิบบาทมาขายเป็นร้อยบาทพันบาทก็ได้เนี่ย
เพราะเจเล้งมีสาลิกาลิ้นทอง
มีแต่ว่ามีแบบตัวเองไม่รู้ไม่ได้ตั้งใจ ไม่ได้คิดว่าจะเป็น

ก็คือมีอยู่วันหนึ่งบ้านเพื่อนเขาก็ทำบุญบ้าน
ท่านก็ เพื่อนบ้านก็นิมนต์ เมื่อก่อนจนด้วยนะคะ

บ้านเพื่อนพอมีตังก็นิมนต์พระมาทำบุญขึ้นบ้านใหม่
เจ๊เล้งเองเวลาไปงานวัดเนี่ยทุกคนเข้าไปใกล้พระอยากจะถวายของ

ไปนั่งอยู่ตีนบันไดบ้านมองเขาทำอะไรกันน่ะ

เล้งเป็นคนไม่ชอบแย่งชิง
ไม่ชอบจะอุ้ยใครไปจะต้องเข้าไปก็นั่งห่างๆแล้วก็มองทำอะไรกัน
ขณะที่เขาถวายอาหารอะไรพร้อมเราก็นั่งข้างนอกมองห่างๆไม่ได้เข้าไปยุ่งเงียบๆ

อีหนูนั่นมาเข้ามานี่หน่อยสิมานี่

แล้วก็ท่านก็บอกลูกศิษย์ข้างหลังว่าให้หยิบของในย่ามหรืออะไรจะเล่นก็ไม่รู้
ก็เป็นไม้เหมือนมีขิกเป็นยาวแล้วก็มันมีงองององออย่างนี้ ออกมา
แล้วก็ท่านก็ล้วง เป็นแผ่นทองมาทำที่มือแล้วท่านก็เขียนเขียนเขียนพูดพูดพูดเราก็ไม่รู้
ก็จับมือสมัยก่อนพระเคร่งนะฮะจับมือลูกศิษย์ผู้ชายให้ ให้จับมือแล้วท่านก็จับไปแล้วก็เขียนเขียนเขียนที่หน้าผากเรา
เขียนเขียนเราก็ไม่รู้เขียนเสร็จอะอีกแผ่นหนึ่งก็สวดสวดสวดให้เราแลบลิ้น
แล้วก็เอาแลบลิ้นออกมาท่านก็ทำอย่างเงี้ยค่ะ เขียนที่ลิ้นเขียนเขียนเขียนเขียนสวดสักประมาณสิบนาทีได้
สวดให้ป้าเล้งสิบนาที ใช่ แล้วไม่รู้เรื่องอะพอเสร็จเอาเสร็จละเนี่ยต่อไปเนี่ย เราเนี่ยจะเจริญ เป็นคนวาสนาดี นานนะ อืม
ตอนนั้นยังจนอยู่ จนค่ะตอนนั้นขายของในตลาดอายุเพิ่งสิบเจ็ดสิบแปด ไม่ได้เยอะแล้วไม่รู้เรื่อง ทำอะไรไม่รู้ก็คนอื่นก็ขอบ้าง ตอนสิบเจ็ดสิบแปด
ขอบ้างหลวงพ่อขอบ้างทุกคนที่อยู่ในวันนั้นประมาณยี่สิบคนก็ขอเข้าไปให้ท่านทำหมด อืมอืม
เราก็เห็นเราก็ไม่รู้คืออะไร จนมาค้าขายได้สักพักคนก็พูดถึงสาลิกาลิ้นทองกับหน้าหน้าทอง
เขาทำไงกันล่ะพี่เขาอย่างงี้งี้ทำที่ลิ้นที่ หน้า ผากว่า เอ๊ะเราก็ทำนี่แล้วจริงๆจากที่ทำจริงๆนะฮะ ถึงได้รู้ว่าอ๋อนี่เรา ทำมา
เล้งเป็นคนพูดอะไรเนี่ยก็จะมีวาทศิลป์ในการพูด ทุกคนฟังแล้วจะ ตาม
เป็นเพราะว่าสาลิกาลิ้นทองนี้ป่ะฮะ แล้วออกมานี่คือได้ผลเลยไหมมีวิธีการที่เรารู้สึกว่า ไม่รู้ส่วนหนึ่ง
รู้นี่ว่าเกิดจากตรงนี้ไหมแต่ เรารู้สึกไม่ว่าเราจะขายของหรือจะทำอะไรไปไหนก็มีแต่คนเอ็นดูเราตั้งแต่สมัยก่อน
อย่างเจ๊เล้งไปเมืองนอกไม่ได้เรียนหนังสือเงี้ยเงี้ยเอาเจออ้าวเจ๊เล้งไปไหนครับผมมาเดินทางมาคนเดียวค่ะ
เดี๋ยวมีคนหิ้วกระเป๋ามีคนพาไปส่งถึงที่ ก็จะมีคนช่วยเหลือตลอดอย่างนี้คือไปไหนเป็นที่เอ็นดู อืมอืม
แล้วแกก็เป็นที่เกรงใจทุกคนเข้ามาช่วยกันหมดโดยที่เราไม่ได้ร้องขอ
เจ๊เล้งเบอร์โทรศัพท์เจ๊เล้งเปลี่ยนไหม ทำไมถึงไม่เปลี่ยนอะ เชื่อบ้างไหม ไม่เปลี่ยน ก็ ไม่เชื่อค่ะ
เป็นคนใช้แล้วใช้เลยจะไปเปลี่ยนคนที่เปลี่ยนโทรศัพท์บ่อยๆข้อที่หนึ่งอาจจะหนีหนี้นะ
เพราะคนกลัวคนโทรตาม ตั้งแต่ใช้มาเลยเบอร์แรกเลย เจ๊เล้งใช้เบอร์มากี่ปีแล้ว
เจ๊เล้งเป็นคนอย่างนี้คือมีโทรศัพท์มือถือครั้งแรกก็เบอร์นี้เราไม่เคยเปลี่ยนแล้วก็เสร็จแล้วก็
เวลาเราทำธุรกิจเนี่ยเราเปลี่ยนบ่อยๆนึกออกไหมคนจะติดต่อกับเราเนี่ย มันจะลำบากอืม
เขาบอกให้เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนไหมแล้วจะรวย
ชื่อเปลี่ยนชื่อลองไปเปลี่ยนแล้วก็กลับมาเปลี่ยนใช้เหมือนเดิม

อยู่มีไอ้คนนึงมาหาบอกเนี่ยเจ๊คนนี้เก่งมากเลยเปลี่ยนชื่อบอกไปสิ
เปลี่ยนเสร็จแล้วก็อู้เจ๊เล้งต้องเปลี่ยนนะถ้าเจ๊เล้งไม่เปลี่ยนนะอีกหน่อยเนี่ยจะไม่มีคนสืบทอด
ธุรกิจมาเอาเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลยแล้วก็เสร็จแล้วก็ เปลี่ยนเลย
เชื่อเขาไหมไม่เชื่อเขาบอกต้องอย่างนี้อย่างนั้นมาโอ้ทำมันเยอะว่าจะเปลี่ยนชื่อทีเยอะแม่ไว้เอา เขาให้ทำอะไรบ้าง
ไปหมดเราบอกว่างั้นเราก็ค่ะค่ะค่ะ
จะให้ตั้งชื่อให้ไหมไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวกลับไปบ้านคิดก่อน
ก็กลับมาบ้านเปิด Google เอาใน Google บวกกับของเราวันเดือนปีเกิดแล้วได้เลขหกหรือเลขห้าโอเคจบเปลี่ยนตามนั้นเลย เออ อืม แล้วเปลี่ยน

เปลี่ยนไปแล้วก็เปลี่ยน กลับมาเหมือนเดิมเมื่อจ่ายเจ็ดร้อยล้านไงซวยไงเพราะเปลี่ยนกลับมาใหม่

เห็นบอกว่าชอบนั่งทางในตั้งแต่สาว
คือไม่ชอบไม่จริงๆเป็นคนสวดมนต์
เป็นคนนะฮะตั้งแต่อายุเก้าขวบสวดมนต์ก่อนนอนเอง

ไม่รู้ไม่รู้ว่าคืออะไรแต่ว่าเป็นคนสวดมนต์ตั้งแต่เด็กนะฮะ
ใครเป็นคนสอนคะ อยู่ดีๆ เป็นเอง แม่เป็นเจ๊กอะอ่านภาษาไทย
พูดภาษาไทยไม่ได้อ่านหนังสือไม่ออกจะสอนสวดมนต์ได้ไงอะ
อยู่ดีเก้าขวบอะไรครั้งแรกถ้าย้อนกลับไปอาจจะหลายสิบปี
ครั้งแรกที่รู้สึกว่าอยากจะลุกขึ้นมาสวดมนต์อะไรเป็นคนบอกลุกขึ้นมาสวดมนต์เถอะ

เราก็สวดนะโมตัสสะอรหังสัมมาตั้งแต่เด็ก
นี่เราก็สวดสมัยก่อนเด็กๆค่อนข้าง
ที่บ้านไม่มีตังค์แต่ลำบากไม่มีกินไม่มีแม่ต้องหาให้กิน
แต่งตัวดีสะอาดสะอ้านเพราะแม่เป็นคนมีความรู้
แต่ว่าไม่ได้เทียมกับเพื่อนข้างบ้าน
ทำไมบ้านเนี่ยหาเงินได้เยอะแต่ทำไมแม่เราไม่ได้
แล้วดูสิเขาแต่งตัวทุกคนอยู่อย่างสบาย
เราต้องช่วยแม่ขายของอะไรอย่างนี้
ชีวิตเด็กเราไม่เคยได้อยู่แบบเด็ก
ชีวิตเด็กเนี่ยเราใช้แบบเป็นชีวิตผู้ใหญ่
เราไม่รู้จักสาวๆคือเราก็เป็นผู้ใหญ่เลย

มันยังมดดำไปเจอจะเห็นป้าเล้งขายของทุกวัน
นั่นคือมันฝังเข้าไปในจิตใจเราที่เราทำ
พอจากนั้นความที่เราอยากรวยใช่ไหมฮะ
เราก็จะเขาบอกสวดมนต์แล้วดีนะสวดมนต์แล้วรวย

ขวบสวดมนต์ขออย่างขอ ขอสามอย่างเอง
แล้วขอด้วย อธิษฐานขอด้วยไม่สวดมนต์เฉยๆ
ขอที่หนึ่งขอให้สวย
อ๋อขอให้สวยๆอะนี่ก็สวยจริง

ขอให้ไปไหนเป็นที่รักของทุกคน
เป็นไหมล่ะ โอเค เกียรติมาก ก็เป็น ก็เป็นไง สมาธิ สมาธินั่ง สมาธิเนี่ยไม่ได้ คือได้ยินคนเขา
บอกนั่งสมาธิพุทโธพุทโธ ถามแล้ว แล้วจะดี
นะ แล้วก็ไม่มีคนอยู่เขาก็นั่งอย่างเงี้ยท่าเนี้ยแล้วก็นั่ง พุทโธพุทโธ หายใจเข้า เออยังค่ะพุทโธพุทโธสักประเดี๋ยวก็มีความรู้สึกเหมือนตัวมันเบา เออเออลอยไหม ลอยไหม
นั่นไง เบาๆแล้วค่อยๆลอยลอยขึ้นไปแล้วก็เหมือนวูบต่ำ
แต่มีองค์มีคนแต่งตัวเป็น จุงกระเบนสีขาวแล้วตัวดำท่อนบนไม่ได้ใส่
เหมือนมีคนมาจูงจูงแล้วก็เหมือนวูบลงวูบขึ้นวูบลงแล้วไม่รู้วูบขึ้นวูบลงคืออะไร
พอรู้สึกตัวอีกทีนึง
มีเพื่อนคนนึงเล้งทำไมไม่ดูหมอดูบ้างเล้งลองหน่อยสิ
ดวงพี่เป็นดวงลัคนาหกตัว เป็นดวงที่ทำมาค้าขึ้นไปไหนมีแต่คนรัก
จากนี้เป็นต้นไปถึง พี่ออกจากหนูไปไม่เกินปีหน้า พี่จะมีเงินเป็นร้อยล้าน ฮะ
มีคนนึงเอาเสื้อจากฟิลิปปินส์ก็มาส่งป้าเล้งตัวละสามร้อยห้าสิบ
ปรากฏว่าซื้อสามร้อยสิบขายได้ตัวละแปดร้อย
ครึ่งต่อครึ่งกว่าเท่ากว่า

จากสั่งเป็นสิบยี่สิบเป็นร้อยเป็นพันตัว
วันหนึ่งเมื่อก่อนเป็นถุงพลาสติกก๊อบแก๊บใบใหญ่ๆที่เขาใส่ของเนี้ย
แบงค์เนี่ยใส่อย่างนี้เต็มถุงอย่างนี้